คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุที่จังหวัดขอนแก่น
กลายเป็นคลิปออกมากลายเป็นเหตุอนละวนอนละเวงนะครับ
โรงพักไหนที่จะช่วยชาวบ้านได้บ้างนะครับ
เพราะว่ามันมีกรณีที่หญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีถูกชายในหมู่บ้านข่มขืน
ญาติเข้าแจ้งความไว้ที่สพหนึ่ง
เพราะเป็นสพในพื้นที่ที่พักอาศัย
แต่ทีนี้ในพื้นที่เกิดเหตุมันอยู่ในพื้นที่ของอีกสพหนึ่ง
ทีนี้ครับญาติเลยสับสนว่าสพไหนจะช่วยในเรื่องนี้ได้บ้าง
ก็เลยไปกราบอ้อนวอนที่ป้ายของสถานีตำรวจช่วยคนจนได้ไหม
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
มีบ่เอ่ยมีบ่ความยุติธรรมน่ะมีบ่
บ่มีแม่นบ่บ่มีแม่นบ่
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหคลิปนี้ถูกแชร์กันไป
หลายคนถามว่าคุณป้าเป็นอะไรนะครับ
แล้วก็ทำไมถึงตัดเพาะทั้งเรื่องของชีวิต
แล้วก็เรื่องของความยุติธรรมมีไหมนะครับ
แล้วก็มีถามว่าคนจนจะมีใครช่วยพวกเราบ้างนะครับ

เพราะว่ามีผู้หญิงวัยห้าสิบกว่าปีนอนกราบป้าย
ก็เห็นชัดเลยป้ายของสถานีตำรวจอะไร
สถานีตำรวจภูทรชนบทที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งทางญาติเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้
แล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลพร้อมระบุข้อความบอกว่า
หลานถูกข่มขืนแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ
โยนไปให้โรงพักที่อยู่ติดกัน
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ต้องไล่เรียงแล้วก็ฟังให้ดีนะ
ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเรานะฮะก็คือคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดขอนแก่นเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ว่าการทำหน้าที่ของตำรวจสพชนบท
และอีกสพหนึ่งที่จะเกี่ยวข้อง
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ยินชื่ออีกสพหนึ่งก็คือสพแวงใหญ่
ใครจะทำหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนกันแน่นะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ที่บ้านโนนสวรรค์อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นก่อนนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านของน้าสาวของหญิงวัยยี่สิบเจ็ดปี
ที่ถูกข่มขืนกระทำชำราวนะครับ
แล้วก็น้าสาวคนนี้แหละฮะเป็นคนที่ถ่ายคลิปผู้เป็นแม่ร้องไห้
กราบอยู่ที่ป้ายสพชนบทนะครับ
โดยน้าสาวเปิดเผยว่าครอบครัวรู้สึกเหลืออดและน้อยใจเหลือเกิน
ในการทำงานของตำรวจสพชนบท

ก็เลยต้องไปนอนกราบป้ายที่หน้าสพแบบนั้นแหละครับ
ต้นเหตุต้นเรื่องมันคือแบบนี้
หลานสาววัยยี่สิบเจ็ดปีถูกนายปิ๊กซึ่งเป็นชายในหมู่บ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่ สิบสอง มีนาคม
ครอบครัวก็ไปแจ้งความแต่แจ้งความในเขตพื้นที่พักอาศัย
ก็คือสพแวงใหญ่เป็นผู้รับผิดชอบ
แต่พอเช้าวันที่ สิบสาม มีนาคม ทางญาติสามารถตามเจอแล้ว
ว่าหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีถูกนายปิ๊กลวงไปข่มขืนที่ไหน
ปรากฏว่าพื้นที่เกิดเหตุคือถูกลวงไปข่มขืน
ในพื้นที่ของสพชนบท

คนละสพกันทีนี้มันก็เลยกลายเป็น
พื้นที่ที่พักอาศัยกับสองพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ทีนี้ครับทางญาติก็ไปที่สพชนบท
ปรากฏว่าสพชนบทไม่ยอมรับแจ้งความ
สพชนบทก็นู่นชี้โบย

โบ้ยให้ไปแจ้งความที่สพแวงใหญ่
ให้ไปตามคดีต่อที่สพแวงใหญ่เลย
ทีนี้ครับทางญาตินะไปที่สพแวงใหญ่นะครับ
ตำรวจก็บอกว่าไม่ใช่ที่เกิดเหตุ

มันก็จะเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาแบบนี้ฮะ
ระหว่างสพแวงใหญ่สพชนบท
สุดท้ายทางญาติก็เลยเกิดความน้อยใจ
ไม่รู้ว่าตำรวจสพไหนจะช่วยคนจนได้
และอีกอย่างนะทางญาติก็รู้นะคุณนะ
รู้ว่านายปิ๊กเนี่ยพา หลานสาวไปไปข่มขืน
แล้วก็ให้เบอร์นายปิ๊กให้กับตำรวจด้วย
แต่ตำรวจโทรไปหานายปิ๊กเพื่อจะเข้าจับกลุ่มหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ทางญาติทวงถามกับตำรวจ
พวกเราให้เบอร์ไปตำรวจโทรไปตามเรื่องบ้างหรือเปล่า

กลายเป็นประเด็นมีคลิปว่าคุณป้ากราบอยู่ที่หน้าป้ายของสพชนบท
ทีนี้ฮะมาฟังความจากทางภูมิกับการสพชนบทกันบ้างนะครับ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปขอเปิดใจพูดคุยกับทางภูมิกับสพชนบท
ผู้กำกับก็เล่าเหตุการณ์แบบนี้ครับ
บอกว่าเรื่องนี้ได้เดินทางไปพบกับครอบครัวผู้เสียหายถึงบ้านพักแล้ว
เพื่อไปชี้แจงว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
โดยระบุแบบนี้ครับบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดกัน
เป็นความผิดพลาดเรื่องของการสื่อสารระหว่างตำรวจกับญาติผู้เสียหาย
ซึ่งกรณีนี้ฮะทางญาติผู้เสียหายได้ไปแจ้งความไว้เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม
ที่สพแวงใหญ่ว่าหลานสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีหายตัวออกจากบ้าน คือแจ้งความไว้แล้วที่สพแวงใหญ่นะครับแต่ทีนี้พอวันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคม
มาพบว่านายปิ๊ก พาหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีไปข่มขืน ในที่แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่สพชนบท มันก็เลยเกิดเป็นการคาบเกี่ยวกัน
ระหว่างสองสพแต่ทีนี้สพชนบทไม่ได้โบ้ยให้ไปที่สพแวงใหญ่
แต่จะเป็นการประสานในเรื่องการทำคดีของสองสถานีตำรวจ
ก็คือสพชนบทกับสพแวงใหญ่นะครับ
บอกทางญาติไปบอกว่าไม่ต้องไปแจ้งความสองที่เดี๋ยวมันจะซ้ำซ้อนกัน
แต่มันน่าจะเกิดความผิดพลาดเรื่องของการสื่อสาร
ภูมิกับการสพชนบทยังให้ชุดสืบสวน
ตามจับกลุ่มผู้ชายที่พาหญิงวัยยี่สิบเจ็ดปีไปข่มขืนด้วย
ใช่ค่ะคือลักษณะคือรับเรื่องมาแล้วทำงานให้ทันทีค่ะ
ไปตามตัวในปิ๊กนะคะที่บ้านพักเลยนะคะ
ทันทีที่ในปิ๊กมาถึงทีมข่าวไปพูดคุยด้วย
ปิ๊กเขายืนยันนะเขายืนยันก่อนนะคะ
เขาบอกว่าไม่ได้เป็นการข่มขืนแต่ฝ่ายหญิงยินยอมแต่โดยดี

มาที่บ้านของญาติผู้เสียหาย
นายปิ๊กก็มาเผชิญหน้ากับญาติผู้เสียหายเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะในปิ๊กยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ถ้าจะให้ผูกข้อไม้ข้อมือเป็นสามีภรรยากัน

แต่ทีนี้ทางญาติค่ะไม่รับเงื่อนไขนี้ก็คือเงื่อนไขที่บอกว่าเดี๋ยวผูกข้อไม้ข้อมือกันเป็นสามีภรรยา ญาติ ไม่ได้ นะคะ ใช่ค่ะและญาติบอกว่าทั้งสองไม่ได้รักใคร่ชอบพอกันอ่าต้องการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีเท่านั้น ดองกันไม่ได้ญาติบอกแบบนี้ดองกัน ไม่ได้เขาทำผิดเนี่ยไม่น่าให้อภัยด้วยซ้ำ ครับ
ซึ่งในปิ๊กช่วงเวลานี้นั่งน้ำตาซึมเลยค่ะ
เพราะตอนที่มาเนี่ยไม่ได้เตรียมใจมาว่าจะถูกควบคุมตัว
เตรียมใจมาแค่มาพูดคุยกันที่บ้านของผู้เสียหายเท่านั้นเองนะคะ
ทีนี้หลังจากพูดคุยกันเสร็จตำรวจค่ะควบคุมตัวในปิ๊กไปส่ง
สพแวงใหญ่ซึ่งเป็นบ้านที่เกิดเหตุนะคะเป็นเจ้าของพื้นที่อะค่ะ
แต่เป็นการประสานกันนะยืนยันว่าไม่ได้ให้สพแวงใหญ่ทำคดีนะคะ
แต่เป็นการประสานทำคดีกัน ให้สพแวงใหญ่จัดการเรื่องนี้ก่อน
และจะมีการส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพลวันนี้ค่ะ
ครับทีนี้เรื่องถึงผู้การจังหวัดแล้วฮะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล
ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ออกมาชี้แจงแถลงไขนะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวโอ้โหประชาชนจะบอกว่าตำรวจไม่ช่วยคนจนเลย
โยนไปโยนมา โยนไปโยนมาเกี่ยงกันอยู่นั่นแหละนะฮะ
คือได้แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนแบบนี้นะครับบอกว่า
ตัวของผู้หญิงวัยยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยสุดท้ายแล้วถูกฝ่ายชายคือนายปิ๊กเนี่ย
หลอกลวงจริงๆ โดยหลอกพาเอาตัวฝ่ายหญิงออกจากบ้าน ค่ะ
เพื่อไปข่มขืนและทำอนาจารย์จริง
คือที่ผ่านมาทั้งสองคนรู้จักกันนะมีการติดต่อพูดคุยกันทางโทรศัพท์เป็นประจำ
โดยในวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคมในช่วงเย็นนะครับ
ฝ่ายชายโทรศัพท์ไปชวนฝ่ายหญิงออกจากบ้าน
ฝ่ายชายพาฝ่ายหญิงไปที่บ้านพักของตัวเขาเอง
ในพื้นที่บ้านหนองสแบงหมู่แปดตำบลห้วยแก่
อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นพื้นที่ของสภชนบท

จากนั้นเช้าของวันเสาร์ที่ สิบสาม มีนาคม
มารดาและญาติก็ตามตัวฝ่ายหญิงด้วยการโทรศัพท์

หลานสาวตลอดเวลาจนกระทั่งหลานสาวรับสาย
หลานสาวก็บอกว่าอยู่นี่อยู่นี่นะครับ
น้าสาวก็รีบไปรับตัวของหลานออกมาจากบ้านของนายปิ๊กนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับทางญาติ

แล้วก็สงสัยเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของตำรวจนั้นนะครับ
ทางผู้การจังหวัดก็ได้มีการชี้แจงไว้

ว่าทางญาติไปแจ้งความคนหาย
ไว้ที่สพแวงใหญ่ช่วงเย็นของวันที่สิบสองมีนาคม
จากนั้นออกตามหาตัวจนกระทั่งพบตัวของหญิงสาว
วัยยี่สิบเจ็ดปีในเช้าวันเสาร์ที่สิบสามมีนาคม
ในพื้นที่ของสพชนบท
ทีนี้ครับก็เลยพาเข้าแจ้งความ
ไว้ที่สพแวงใหญ่อีกครั้งในคดีข่มขืนอนาจารย์นะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสพแวงใหญ่
คุณฟังให้ดีนะรับแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
ก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแวงใหญ่
แล้วก็จะมีการนัดสอบปากคำอีกครั้งในวันที่ สิบหก มีนาคม
แต่ทีนี้ครับเรื่องวุ่นมันจะไปเกิดขึ้นที่โรงพยาบาล
เพราะโรงพยาบาลแวงใหญ่นะฮะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลได้ทำการซักประวัติ
ก่อนจะตรวจร่างกายแล้วพอรู้ว่าหญิงสาวคนนี้
ข่มขืนในพื้นที่อำเภอชนบท
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเลยแนะนำบอกว่า
งั้นไปแจ้งความไว้ที่สพชนบทก่อน
แล้วเดี๋ยวให้สพชนบทส่งตัวไปตรวจร่างกาย
ที่โรงพยาบาลชนบท เข้าใจไหม
แม่และญาติของฝ่ายหญิงก็เลยพาลูกสาวไปที่สภ.ชนบท
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็รับแจ้งแล้วทีนี้ก็ส่ง
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลชนบทชนบทและเรื่องวุ่นๆมันก็เกิดขึ้นที่สภชนบทนั่นแหละฮะว่าเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาระหว่างสภชนบท
กับสพแวงใหญ่นะครับอะทีนี้เรื่องของการชี้แจงของตำรวจก็จบกันไปนะครับ
ก็ยืนยันมีการทำงานร่วมกันนะครับ
แล้วก็ลงพื้นที่ประสานกับทางญาติของผู้เสียหาย
ให้มีการอธิบายอย่างชัดเจนแล้ว
แล้วก็ตอนนี้จับกลุ่มนายปิ๊กผู้ต้องหาเรียบร้อยแล้วในข้อหา
พาผู้อื่นไปในการอนาจารย์และข่มขืนกระทำชำราว
นำไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลแวงใหญ่

ซึ่งผู้ต้องหาก็รับสาภาพว่าเสพยาบ้ามาจริงนะครับ
ก็มีการแจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
ให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็คุมตัวส่งฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดพล

เท่ากับสองพื้นที่ทำงานร่วมกันนะ

สรุปแล้วประสานงานทำงานร่วมกัน
ระหว่างสพชนบทกับสพแวงใหญ่นั่นเอง
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันอยู่สองที่

คือตำรวจเขายอมรับเลยบอกว่าเรื่องนี้ตำรวจก็ผิด
ตรงที่ว่าสื่อสารผิดเหมือนกันผิดพลาดตรงเรื่องนี้นะครับ